เราไม่พูดถึงเรื่องของการเมืองไม่ได้คุณผู้ชมมันร้อนแล้วก็ร้อนมาถึงวันนี้
บรรดาแก่นำพักการเมืองต่างร้องให้กรกต.
พิมพ์บัตรเลือกตั้งให้ทันให้มัน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ให้คนได้ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกัน
แล้วก็มีการออกมาเปิดเผยโพลสำรวจความนิยมนักการเมืองล่าสุด
ยังคงเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ดุสิตโพเผยผลสำรวจความเห็นประชาชนเรื่องที่สุดแห่งปี
มีหัวข้อนักการเมืองชายหญิงที่ชื่นชอบมากที่สุด
ผลสำรวจร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด โหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนักการเมืองชายที่คนชื่นชอบมากที่สุด
กลายเป็นนักการเมืองไปแล้วนะฮะนะครับ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ร้อยละสาม

บุคคลใดเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ซึ่งร้อยละยี่สิบสามจุดเจ็ดโหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอันดับที่หนึ่ง
รองลงมาก็คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
เนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรองลงไป
นายธนากรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะก็ตามลำดับนะฮะ
นี่คุณธนากร สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่มีใครเหมาะสม
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะให้ใครเป็นนายกดีนะครับ
ว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนวันเลือกตั้ง
จาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็น ยี่สิบสี่ มีนาคมหรือเปล่า
อาจจะพิมพ์บัตรเลือกตั้งไม่ทันสามร้อยห้าสิบแบบสามร้อยห้าสิบเขต
ล่าสุดในอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
ส่วนตัวไม่เห็นเหตุผลว่าอะไรที่ทำให้การเลือกตั้งต้องเลื่อนออกไปนะครับ
ฟังทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกันหน่อยนะครับ
หัวหน้าทีมประสัยหาเสียงของพักเพื่อไทย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ไปที่ศรีสะเกด
แม้จะออกตัวว่าไม่ขอวิจารณ์ในประเด็นนี้
เพราะเชื่อว่ากรกตดำเนินการอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
ตัวเองเนี่ยเป็นนักการเมืองเข้าใจแล้วก็พร้อมจะเข้าสู่ระบบการเลือกตั้ง
และเชื่อว่าหากมีการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปก็ไม่มีผลต่อพักเพื่อไทย
เพราะสุดท้ายก็ยังคงมั่นใจว่าประชาชนเลือกพักเพื่อไทย
เลือกไปหมดแล้วยิ่งยื้อเวลายิ่งแพ้หนักเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่นายจตุพรพรมพันธ์แก่นำพักเพื่อชาติบอกว่า
สาเหตุที่มีข่าวบอกว่าพิมพ์บัตรเลือกตั้งไม่ทัน
เพราะต้องการต้องมีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งต่างกันทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ดังนั้นประชาชนและพักการเมืองถึงได้เรียกร้องให้ระบบเป็นแบบพักเดียวเบอร์เดียวทั้งประเทศ
และไม่ใช่เรื่องยากที่จะมีการแก้ไขกฎหมาย
เพราะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็แก้ได้หมด
เพราะคอสชมีอำนาจก็คือใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ก็แก้ได้อยู่แล้ว
มีอำนาจในมืออยู่แล้ว จึงไม่เข้าใจว่าเหตุใดคอสชจึงไม่ยอมทำนะครับ
อีกหนึ่งคนที่พูดเรื่องนี้คือนายสติธรธนานิติโชติเป็นนักวิชาการสถาบันพระปกเกล้าก็มองว่า
หากไม่อยากเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปเนี่ยกกตนะควรต้องแก้ปัญหาด้วยการร่นวันเปิดรับสมัครสสให้เร็วขึ้น
จากเดิมกำหนดไว้คือ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคม
เป็นหลังวันที่สี่มกราคมแทนเลยหลังปีใหม่ว่ากันเลยก็จะช่วยแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องเลื่อนวันเลือกตั้งออกไป
เพราะหากมีการเลื่อนวันเลือกตั้งจริงเนี่ยกรกตอาจจะต้องถูกกล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์ให้กับบางพรรคการเมือง
ครบ เก้าสิบ วัน และก็มีคุณสมบัติในการลง
ก็มองว่ามันเป็นการเอื้อมมากกว่า